ครับผมนี่คือเทปกาวสองหน้าแกนสามนิ้ว สิบหลา ถูก ราคาไม่แพง ค่ะ สิบหลาโอ้ความกว้างสิบหลา ค่ะ ค่ะของนครนะคะ
เทปผ้าหนึ่งนิ้ว ยาวแปดหลา ราคาถูกที่สุดครับ ค่ะเก่งมาก ของน้าเบิร์ดเหรอคะ
เทปใสของผมดีกว่าถูกสุด เพราะนี่มีสองชิ้นนะเนี่ยหนึ่งแพ็คเนี่ย เออถูกกว่าอยู่แล้ว เออ
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ เข้าไปเลย น่ารัก ไม่อยากเข้าเลย ค่ะ
พิจารณาจ้ะ อะ อิงว่าดูของแพงก่อน ของแพงอิงว่าเป็นตัวนี้
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามัน มันแบบเคยใช้แล้วมันมันเหนียวอะค่ะ มันน่าจะแบบแพง อ่า
อิงคิดว่าอันนี้แพงสุด ใช่คิดว่านี่แพงสุดค่ะเพราะว่ามันมันดูแข็งแรงกว่า ดูแข็งแรงที่สุด เออนะ
มีสิทธิ์ อันนี้ อันนี้เทียบกับนี้ อืมเอออันนี้เหนียวจริงอะ เออเหนียวจริง เออมันเหนียวอยู่นะ ใช้เลยเหรอ
ได้ เลยอะ แล้ว ก็ส่วนอันนี้อิงคิดว่ามันน่าจะ แพงรองลงมา
อันนี้เป็นเทปใส่สิบสองมิลยี่สิบเมตรแต่ว่าแพ็คสองชิ้น
แล้วด้วยความที่มันมีสองชิ้นด้วยมัน ก็น่าจะมีราคาหน่อย นึงแต่ตัว ที่ถูกที่สุดเลยอะอิงว่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวนี้ อะ ค่ะ ค่ะ
จริงเหรอ อิงจ๋าอิงจะเลือกอันไหนคะ เพราะว่ามันดูบอบบาง อิงคิดว่า เบอร์หนึ่ง
งั้นพี่เป๊กเฉลยที่เทปใสสิบสองมิล ยี่สิบเมตรแพ็คสองชิ้นที่อิงไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

พี่เป๊กจะเฉลยที่เทปผ้าแกนหนึ่งนิ้วแปดหลาที่อิงไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
และเป๊กจะเฉลยที่เทปกาวสองหน้า สามนิ้วสิบหลาต้องถูกกว่าสามสิบบาทและราคาอยู่ที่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

ของชิ้นไหนราคา ถูกที่สุด

คือน้องมีมันสมองน้องเก่งอะ
ราคาไม่แพงฮะนะฮะ ครับผม ของน้าแป้งข้าวเหนียว ห้าร้อยกรัม ราคาถูกที่สุด ของน้าเบิร์ดเหรอคะ ของผม

แป้งข้าวเจ้า ข้าวเจ้าอุ้ยไม่ได้ผิด ของผมเป็น
แป้งข้าวเจ้า ชนิดโม่น้ำครับผม ห้าร้อยกรัมเช่นกันนะฮะแต่ของผมราคาจะ โอ้เสลดเยอะมากเลยควันเยอะ
ตั้งไม่เคยเสื้ออันนี้ไม่เคยเสื้อ

แป้งทำขนมนะคะจากปลาไทยห้าดาวทั้งสามแบบนี้คือคำถาม
ข้อที่ห้าของอิ๊งค่ะมูลค่าสองหมื่นห้าพันบาท
แป้งทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ?

วันนี้ วันแรกกูกะเอาประจำเลยอ้าว

นี่คือคำถามข้อที่ห้ามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
แป้งทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหน

ที่ไหนราคาถูกที่สุดคะ
เดี๋ยวนะกล้องตัวนี้ถ่ายเป๊กตั้งนานไม่เคยยิ้ม

คุณยิ้มที่มุมปาก อะไร เจ๊

เชื่อผมดิ อันเนี้ยคนดูแป๊บเดียวอะไรอะ
เจ๊ลองเต้นเนี่ยดูทั้งสตูนี่เรื่องจริง

นี่แน่ขอบคุณมากค่ะพี่เอ้ย

นี่คือแป้งมันสับปะหลังห้าร้อยกรัม

และแป้งข้าวเจ้าห้าร้อยกรัม คุณ ครับค่ะ
คิดว่าเอาที่เคยเห็นทั่วไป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

หนึ่ง บาทหนึ่ง และแป้งข้าวเจ้าชนิดโม่น้ำห้าร้อยกรัมตรงนี้ค่ะ โอ้โห ตอนนี้ข้าวแพง
ต้องแพงกว่าสามสิบเจ็ดบาทและราคาอยู่ที่ แพงกว่าแพงกว่าแพง
กว่าแพงกว่า และราคาอยู่ที่
แปดบา ท โอ้โห เกือบไปอะ

คุณเก่งมากแป้งมัน
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้รับไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท

อิงคะตอนนี้อิงผ่านข้อที่ห้ามาแล้ว

อิงคะอิงจะหยุดหรือว่าอิงจะไปต่อคะ

อ่า
ไม่เอานะ ทำไมอะเนี่ย
หนุ่มร้องไห้กันเกลียวเลยอะ

ไม่ได้ไปด้วยกันถ้าจะไปต่อบอกให้คนที่รอกลับไปก่อน

พันห้าร้อย บาท เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอิงและผู้ช่วยที่แสนน่ารักของเป๊กด้วยค่ะ
พี่นุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกัน บ๊ายบายค่ะพี่นุ้ยบ๊ายบายค่ะเอง โอ้
โอ้โห คุณอิ๊งคนสวยของเรา
เลือกที่จะหยุดไม่ไปต่อ
รับเงินรางวัลครึ่งหนึ่งจากที่สะสมมา
นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทกลับบ้านไปแบบสวย
แต่เมื่อคนสวยจากไปคนสวยกว่าก็ต้องมา
จะเป็นใครสวยขนาดไหน
ช่วงหน้ามาดูกันครับ